ถ้ามีการะเกดก็จะมีพุทธตาน
ถ้ามีพ่อเรืองก็จะต้องมีพ่อฤทธิ์
บอกเลยว่าเหมือนเหมือนจนนักข่าวสะดุ้ง

แล้วมายืนข้างกันเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูความเหมือนให้กัน
ซ้ายซ้ายอยู่ไหนวะ โค้งกันไปโค้งเออ

เอาอะไรมาไม่เหมือนก่อน
จริตการดึงหน้าสะบัดซ้ายสะบัดขวา
ซึ่งตัวของหนุ่มต่อเนี่ยเขาก็ออกตัวนะว่าเอ้ย
แค่สไตล์คล้ายกันหรือเปล่า
ว่ามีโอกาสได้ยืนเทียบกับพีพีในงานวันนี้
ฝั่งซ้ายก็คือเหมือนกันเป๊ะเวอร์

เมื่อมีโอกาสได้มาปะกันแบบจังท่ามกลางกองทัพสื่อเนาะ
ก็เล่นใหญ่สมมงประกาศให้ทุกคนได้รู้กันชัดไปเลย
เอ้าเขาประกาศว่าอะไร ว่าอะไรนะ
เมื่อกี้แซวกับพีพีว่าผมเป็นตอนเด็กพีพีเป็นตอนแก่พีพีหัวขาว
แค่บางมุมแหละหน้าซ้ายเราเหมือนกันแค่นั้นเอง
ด้านซ้ายก็คือวัดเทียบมาแล้วด้วย ใช่
ถามพี่ๆดิเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆมาเนี่ย
ชอบหันหน้าหาเหลี่ยมที่เหมือนจริงไหม
ที่บอกว่าหน้าเหมือนแล้วจะรักกันได้ไม่จริง
ปฏิเสธเพราะเรามีคู่อยู่แล้วหรือเปล่าพี่
พี เออนี่ยังไม่จบนะคุณผู้ชมค่ะ บิวกิ้นหรอ
อยากพาคุณผู้ชมมาจับพิรุษน้องพีพีกันหน่อย
คือเอาจริงนะพีพีเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับหนุ่มโอบอบนิธิใช่ไหม
ก็เลยต้องโดนถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างโอบ

ค่ะคอนเฟิร์มเลยค่ะว่าเตรียมไปร่วมแสดงความยินดีให้กับบิลกิน
คือบิลกิ้นเนี่ยเขาเตรียมจะรับปริญญาเนาะ
และเขามีของขวัญให้กันแบบธรรมดาธรรมดาพี่แจ๊ค
แค่เงินสดหนึ่งล้านบาทก็เท่านั้นเอง
ลองไปฟังเสียงดูค่ะ

ดีใจด้วยครับผมได้ข่าวว่าได้เกียรตินิยมด้วย
ก็เดี๋ยวก็จะไปแสดงความยินดีด้วย ก็จะเป็นเอ่อบอลลูน

แปลอักษรแล้วก็เป็นฝูงโดรนประมาณพันกว่าลำ

เลยเหรอหนึ่งล้านบาท
ให้เสร็จโอนคืนด้วย
ก็ให้จริงก็ให้ให้หนึ่งล้านให้เสร็จแล้ว แล้ว น่ารัก

ฉันเชื่อแล้วพี่พีพูดอะไรให้หารสองหารครึ่งไปเลย

แต่นางเป็นคนน่ารักจอยทุกครั้งในการสัมภาษณ์